แต่มาดูการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจหน่อยคุณผู้ชม ว่าเขาเจออุปสรรคอะไร ค่ะ
เขาไปเจอมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งเนี่ยคันแดงเนี่ย
แล้วก็ไปเจอ ว่าโอ้โหเสียงดังแ ต่งซิ่ง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ครับ อา ค่ะ

พอเรียกเข้าไปจะไปคุยเจ้าของขัดขืนนะ
นี่มีการฟ้องประชาชนคนอื่นให้มาดูดิ
ตอนแรกยังบอกรถผมอยู่เลยสักพักรถกูแล้ว
เป็นตำรวจประมาณสักสี่ห้านายครับ
กำลังพยายามพูดคุยและคุมตัวผู้ชายคนนี้ที่โวยวายและขัดขืนการจับกลุ่ม
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย

เหตุเกิดในปั๊มน้ำมันพื้นที่หมู่หกตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรีครับ

นักข่าวก็เลยไปที่สภศรีมหาโพธิในท้องที่ครับ

พันธุ์ตำรวจเอกมงคลเป็นผู้กำกับสพศรีมหาโพธิ
ชี้แจงว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสายตรวจเขาก็ออกตรวจพื้นที่
ไปเจอกับมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
คนขับขี่เนี่ยก็คือนายสุวิทย์อายุสามสิบปี

ตำรวจก็เรียกแล้วก็ขอตรวจสอบเอกสาร
ปรากฏว่านายสุวิทย์ไม่มีเอกสารให้ยืนยันครับ
ทางตำรวจก็เลยออกใบยึดรถแล้วก็จะนำไปโรงพัก
แล้วก็ให้เจ้าของรถก็คือนายสุวิทย์เนี่ยกลับไปเอาเอกสารรถ
มายืนยันอีกครั้งหนึ่งถ้าหากตรงกับตัวรถเนี่ย
ก็เสียค่าปรับตามสภาพความผิดของรถ
หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้เอารถกลับไปได้
แต่นายสุวิทย์ไม่ยอมมาสิคุณผู้ชมมีการโทรตามพ่อด้วยนะ
พ่อมาครับพ่อในที่นี้คือนายนาวาประกอบศิลป์อายุห้าสิบสองปี
ก็มาช่วยลูกชายก็คือนายสุวิทย์
แต่พอพ่อมาถึงก็โวยวายอ้างว่า
ทำไมไม่ไปจับตามแยกไฟแดงมาจับอะไรในปั๊ม
ตำรวจก็พยายามอธิบายให้กับพ่อนาวาได้ฟัง
แต่พ่อไม่ฟังครับก็เลยชุนละมุนขึ้น
สุดท้ายโดนคุมตัวไปนำตัวไปที่สภ.ศรีมหาโพธิ์
นี่ฮะจังหวะนี้โอ้มีการวิ่งหนีตำรวจด้วย
ผู้ก่อเหตุก็คือนายสุวิทย์เนี่ยสารภาพทุกข้อกล่าวหานะ
ก็เลยโดนดำเนินคดีข้อหาต่อสู้และขัดขวางเจ้าพนักงาน

ถูกส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปราจีนบุรี

ผู้กำกับสภศรีมหาโพธิยืนยันว่าตำรวจทำตามหน้าที่
เพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ไม่ได้กลั่นแกล้งใครครับ ค่ะ